ประเทศไทยของเราก็เจอกับเรื่องของน้ำท่วมมาแล้วหลายครั้ง
ไม่ใช่แค่ตอนนี้ตอนนี้ก็หนักแล้วที่ผ่านมาก็หนักเช่นเดียวกัน
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการเก็บรวบรวมสถิติหลักเกณฑ์ว่าน้ำท่วมพื้นที่ไหนบ้าง
แล้วก็หลักเกณฑ์การเยียวยาการช่วยเหลือประชาชนเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ว่ามีการนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในปัจจุบันหรือเปล่า
แล้วเอามาใช้ได้รวดเร็วหรือเปล่าในการแก้ไขปัญหาความเจ็บร้อนให้กับประชาชน
เพราะว่าครั้งนี้แน่นอนชาวบ้านก็ต้องถามอีกว่ารัฐบาลจะเยียวยาอย่างไร
นะฮะติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ใครไม่เคยเจอน้ำท่วมเนี่ยไม่รู้หรอกครับว่า
น้ำท่วมเนี่ยมันทุกข์มันเครียดแค่ไหน
คือมันเป็นช่วงเวลาที่สภาพจิตใจเนี่ยย่ำแย่ทั้งบ้านล่ะ
มันเป็นทุกข์ในการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ นั่งมองน้ำด้วยหัวใจหดหู่สุขภาพจิตย่ำแย่เครียด
มันเป็นทุกข์จากความเสียดายข้าวของ เครื่องใช้เสียหาย เรือกสวนไร่นายับเยิน สัตว์เลี้ยงล้มตายสูญหาย
และที่ตามมาคือเป็นทุกข์จากความสิ้นร้ายไม้ตอก สิ้นเนื้อประดาตัว
แล้วจะนำไปสู่ความอดหยาก ขาดแคลนอาหาร
สิ่งที่ฝ่ายภาครัฐหรือรัฐบาลจะต้องเร่งมือทำ
ไม่ใช่แค่นายกรองนายกรัฐมนตรีสอสอจัดทัพไปตรวจเยี่ยมประชาชนที่ถูกน้ำท่วม
อันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่สัญลักษณ์ ว่าเออท่านไม่ทิ้งประชาชน
แต่ว่าเนื้องานจริงเนี่ยของสิ่งที่ท่านจะต้องเร่งทำคือ
การช่วยเหลือเยียวยาโดยเร่งด่วนครับ
ขีดเส้นใต้คำว่าเร่งด่วน
ซึ่งขณะนี้เนี่ย กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาได้จัดทำหลักเกณฑ์การช่วยเหลือไว้พร้อมแล้ว
ไม่ว่าจะหมวดของการเกษตร
ว่าเออไร่นาสาโทเสียหายเท่าไหร่

จะได้รับการชดเชยเยียวยายังไง
สัตว์เลี้ยงที่เสียหายล้มตาย
จะได้รับการชดเชยยังไง
หมวดของบ้านที่อยู่อาศัย
บ้านพังถ้าพังทั้งหลังได้เท่าไหร่

หมวดของทรัพย์สินเสียหาย

ว่าอะไรเสียหายควรจะชดเชยเท่าไหร่

เหลืออย่างเดียวเท่านั้นคือ
รัฐจะบริหารจัดการอย่างไร
ให้เร็ว ให้เร็ว

ไม่ผิดพลาดผิดเพี้ยน

สภาวะที่มันเคยเกิดมาในอดีต

คนเสียหายน้อยได้มาก

หรือไม่ก็จงใจจะทำให้ผิด

การบริหารจัดการที่ต้องลดขั้นตอน
หรือกระชับขั้นตอนให้ชัด

เงินถึงมือคนเดือดร้อนได้เร็วเท่าไหร่

เขายิ่งเดือดร้อนเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น

มันควรจะทำได้เร็วกว่าเพราะ
มีฐานข้อมูลชัดเจนอยู่แล้ว
คนเหล่านี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร

มีข้อมูลอยู่แล้วทุกคน
มีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว

ภาครัฐต้องไม่ลืมคือ
ความทุกข์จากน้ำท่วมคราวนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของทุกข์ซ้ำทุกข์
มันผิดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
คือเราทุกข์จากการระบาดโควิด
ทำให้ชาวไร่ชาวสวนขายผลไม้ไม่ได้ราคา
รถขนส่งเข้าไปไม่ถึง

ผักผลไม้ ราคาก็ตกต่ำ
เขาอยู่ในสภาพย่ำแย่มาเป็นปีนะครับ
เขาเดือดร้อนมาเป็นปีนะครับ
แล้วพอมาเจอน้ำท่วมซ้ำเข้าไปอีก
แล้วไหนพวกที่ตกงานจากโควิดระบาด
ที่มาทำงานกันอยู่ในเมืองในกรุงเทพเนี่ย
สถานประกอบการปิดเขาถูกเลิกจ้าง

ดินทำเกษตรเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
ไปเจอน้ำท่วมซ้ำเข้าไปอีก
มันก็ยิ่งทำอะไรไม่ถูก
มันอยู่ในสภาพเหมือนหนีเสือปะจอละเข้
หนีทุกข์ไปเจอทุกข์
หนีความจนตรอกไปเจอความจนตรอก
หนักเลยครับภาคการเกษตร

ข้อมูลความเสียหายของเกษตรกร
เอาข้อมูลจากคุณเข้มแข็ง
ยุติธรรมดำรง ท่านเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร
ท่านบอกว่าจากการสำรวจเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยา

พบว่าพื้นที่เกษตรที่ประสบภัย
มีประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นไร่
แบ่งให้เห็นเป็นรายละเอียดว่า

เสียหาย หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ พืชไร่ เสียหาย หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ไร่
ไม้ผลยืนต้นเสียหาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ไร่
ท่านจึงเรียกประชุมเมื่อวานวันที่ยี่สิบหกกันยา

อันนี้ต้องชมว่าสำรวจข้อมูลทำได้ทันทีทันควันเร็วดีครับ
เหลือแต่ว่าไอ้ผลจากการประชุมกันเมื่อวานเนี่ย
มันจะนำไปสู่การปฏิบัติยังไง
แต่เบื้องต้นเนี่ยท่านอธิบดีก็อธิบายว่า
การฟื้นฟูพื้นที่เกษตรหลังน้ำลด
พร้อมจะช่วยบรรจุเมล็ดพันธุ์
ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัด

และเตรียมการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัย

ว่าด้วยเงินทดรองราชการ
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉิน

และหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อย
เกี่ยวกับการใช้ความช่วยเหลือ
ด้วยด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน

นี่ท่านทิ้งท้ายคำว่าโดยด่วน

แต่นี่ความหมายโดยด่วนในราชการนั้นเนี่ย
มันจะด่วนได้จริงแค่ไหนล่ะครับ
เพราะว่าภาษาราชการเนี่ยบางทีท่านเห็นไหม
มันมีเป็นภาษาลำดับชั้น
เช่นมีคำว่ารับ

รับมากก็ไม่พอรับที่สุด

มันก็จะมีประทับตราด่วน

ฉะนั้นต้องคอยฟัง
และต้องติดตามอย่างกระชั้นชิด

และยังไม่เห็นมีใครพูดถึง

พวกรีสอร์ท พวกโรงแรมพัฒนาคาร

ต้องปิดกิจการมายาวนาน
เพราะไม่มีลูกค้าไปเที่ยวไปพัก
แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว

เอ้ามาเจอน้ำท่วมซ้ำเข้าไปอีก

ให้ความช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรบ้าง

เรื่องเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ

กระทรวงการท่องเที่ยวกับกระทรวงการคลัง
คิดถึงมาตรการที่จะช่วย

เตรียมการช่วยเกษตรกร

เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำที่จะปล่อยกู้
มันต้องด่วนจริงครับ

เพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเข้าสู่

เหนือภาคอีสานที่กำลังเข้าสู่หน้าหนาว
มันเป็นช่วงที่โรงแรมรีสอร์ทที่พักทั้งหลายเนี่ย

แล้วยังไม่ทันอะไรเลยครับ

เขาได้เงินกู้มาเร็ว
มาบูรณะรีสอร์ท โรงแรม ก็พอจะได้ทำทันที่จะรับลูกค้าในช่วง
ฤดูหนาวได้ ผมอยากให้นายกรัฐมนตรี
ผมอยากให้รัฐมนตรีคลัง อยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว
ช่วยกันประสานเสียงสั่งการให้เป็นกรณีพิเศษด้วย
คุยกับคนที่เกี่ยวข้องดีกว่าครับท่านนายกครับ คุยให้รู้เรื่อง
ดีกว่าไปคุยกับวัวที่สุโขทัยเนี่ย ซึ่งวัวก็ไม่รู้เรื่อง
คุยกันให้รู้เรื่อง แล้วก็รีบบำบัดเรียบดูดูแลทั้งหลายทั้งปวงนี้โดยด่วน
เขาคอยอยู่ครับท่านนายกครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ อืมขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าประชาชนที่บ้านน้ำท่วมได้ดูอาจารย์พูดอยู่
คงคิดเห็นเหมือนที่อาจารย์พูดแหละ รออยู่รออยู่ ค่ะ
อยากได้ความช่วยเหลือแบบเร็วที่สุดเลยนะฮะ